หมอปลาจัดให้ลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ใช่นั่นแหละค่ะที่มีอาการแปลกที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะคะ
คือน้องเนี่ยพื้นเพลเป็นชาวสุโขทัย
แต่ไปเรียนมหาวิทยาลัยที่พยาวนะคะ
หลังจากนั้นพอไปเรียนปุ๊บมีอาการแปลก
เหมือนไม่ได้สติแล้วน้ำลายไหลตลอดเวลา

อาการเป็นแบบนี้มาตั้งแต่สักประมาณวันที่ สิบสี่ สิงหาคมแล้วนะคะ
หลังจากนั้นค่ะคุณพ่อครอบครัว
พยายามทำทุกอย่างแล้วก็ไม่ดีขึ้น

สาเหตุเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
พาไปหาพระพระประพรมน้ำมนต์ให้แล้ว
ก็ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นแต่สุดท้ายก็ไม่หายอยู่ดี

แล้วเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมหมอปลาลงพื้นที่แล้วนะคะ

จับเขาคุยกับคุณพ่อของน้องค่ะนะฮะ

ที่ที่ฉันเล่าไปเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะ

ลูกสาวจะมีอาการปกติสักประมาณสิบยี่สิบนาที
จังหวะนั้นพอจะถามที่มันจับใจความได้บ้าง

เวลาสื่อสารก็จำอะไรก่อนหน้านี้ไม่ได้ด้วย

ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย
พ่อเคยพาน้องผู้หญิงคนนี้น้องนิวเนี่ยนะคะ
ไปหาพระรูปหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อรดน้ำมนต์
ช่วงแรกก็ดูเหมือนว่าอาการจะดีขึ้น
แต่สุดท้ายมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนี่
จังหวะนี้ค่ะหมอปลานั่งคุยกับน้องนิวนะคะเข้าไปจับมือจับแขน
น้องก็ไม่ได้มีท่าทีอะไรต่อต้านนะ

ห้อยพระ หมอปลาเลยบอกถอด ให้ญาติถอดสร้อยพระออก
เครื่องรางของคลังถอดออกให้หมดเลยแล้วหมอปลาสัมผัสน้องค่ะ
หมอปลาบอกว่ารับรู้ได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แฝงอยู่ในร่างของน้อง

อะไรบางอย่างนี่จังหวะนี้นะอยากให้ดูบรรยากาศนี้หน่อยค่ะ
นิว นิวมันเป็นไง อะเป็นไงอะ นิวรู้สึกไงเจ็บไหม
มันไม่ใช่อาการของคนที่โดนผีเข้า แต่เพียงตัวเขาเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้นะตอนเนี้ย
เขาควบคุมตัวเองไม่ได้เลยแต่มันไม่ใช่อาการของคนถูกผีเข้าพี่
เขาคุมตัวเองไม่ได้ครับเขาคุมตัวเองไม่ได้
ที่เขาเรียกว่าอาการของคนถูกแขวง
คือผีเข้ากับโดนแฝงเนี่ยมันคนละอย่าง
ถ้าคนผีเข้าเนี่ยเขาจะไม่รู้ตัวเลย
แต่นี่เขารู้ตัวเป็นระยะซึ่งเขาเรียกว่าอาการของคนถูกแฝง
แต่อาการไล่รำเนี่ยมันเหมือนทำท่าตีบอลเล่เมื่อกี้แล้วดูคลิปอะ
มันเหมือนอาการของพวกนางลำที่มันอยู่ตามใต้ต้นไม้อะพี่
ที่เขาเอาชอบเอาวางไว้ตามตามใต้ตามใต้ใต้ต้นไม้อะเข้าใจไหมเหมือนเขาต้องการสลัดอะไรสักอย่าง ฟังสาเหตุจากหมอปลาไปหมดละทีนี้ วิธีการรักษาทำยังไงหมอปลาแนะนำบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากรักษาเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปบ้านหมอปลาที่จังหวัด อ่า
เพชรบุรีนะคะ ครอบครัวว่าไงครอบครัวก็ใช้เวลาในการตัดสินใจไม่นานก็เลยให้คำตอบบอกว่าจะพาไปรักษาที่บ้านหมอปลานะคะเพราะอยากให้น้องเนี่ยกลับมาหายเป็นปกติแล้วสุดท้ายค่ะนี่นี่จังหวะตอนอ้วกนะ เออ แล้วต้องเอาน้องนิวเนี่ย เออเออ
พาไปบ้านหมอปลาที่จังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
หมอปลาบอกว่าเคสของน้องนิวน่าจะใช้เวลาในการรักษาไม่นาน

นะคะ แต่เชื่อว่าที่บ้านน่าจะสบายใจขึ้นนะหมอปลามาช่วยเองเลย นี่พาขึ้นรถ
ไปแล้วนะคะ เจอกันไม่ชาติต้องการ